มีหนุ่มขับแกรปคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีจากสื่อมวลชน
ถูกรุมทำร้ายนะฮะหลังจากที่ไปเที่ยว
ไปดื่มไปกินที่โรงเบียร์แห่งหนึ่งที่ปากเกร็ดนนทบุรี
แล้วคนที่มาทำร้ายเขาเนี่ยคนเจ็บบอก
เป็นลูกน้องของนักการเมืองในพื้นที่อุทัยธานี ค่ะ
เสื้อที่ใส่กันอยู่ในข้างหลังเนี่ยปักป้ายชัดเจนบอก
สจเปี๊ยกอุทัยธานีสจเปี๊ยกเขาชี้แจงแล้วนะฮะ
ดูภาพนี้ฮะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่จะมีรถเนี่ยมาจอดอยู่แถวลานจอดรถของโรงเบียร์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
เที่ยงคืนสี่สิบนาทีนะของวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับ
รถเปิดไซเรนด้วยนะฮะสองคันนะครับนี่แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายใส่เสื้อแจ็คเก็ต
คนขับก็เปิดกระจกหันมาคุยกับนี่คนคนหนึ่งนะครับ
คนในรถห้าคนก็กรูลงไปกรูลงไปแล้วก็ไปหาคนเจ็บนะฮะ
คนเจ็บนี้ชื่อหนึ่งนะครับยืนอยู่ที่ลานจอดรถ
ซึ่งในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะไม่เห็นนะฮะ
มีการลงไปแล้วก็ไปรุมทำร้ายคนเจ็บที่ชื่อหนึ่ง
วัยสี่สิบปีนะครับเป็นนุ่มที่ขับแกรปนะฮะ
นี่เป็นวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
นี่นะฮะผู้ชายอีกสองคนนี่ฮะจากคันนี้นะครับ
เดินลงไปสมทบกันคือคนเจ็บนี้เขาบอกว่า
มี ห้าหกคนนะฮะที่ลงมาทำร้ายเขานะครับ
คือถ้าจะมีรถขั้นกลางรถฟอร์ดคันหนึ่งจะไม่เกี่ยวนะฮะ
เพราะว่าเขาจะเป็นรถของลูกค้านะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ใช้เวลาสักหนึ่งนาทีกลุ่มคนที่ลงไปทำร้ายคนเจ็บที่ชื่อหนึ่ง
เขาก็กลับขึ้นมาที่รถแล้วก็พากันขับออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนี่สี่สิบสองนาทีมาขึ้นรถแล้ว นี่ฮะแล้วก็ขับออกไป ค่ะ
หลังจากนั้นคนเจ็บนะฮะก็คือคุณหนึ่งไปแจ้งความที่สพปักเกร็ดนะฮะ
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุตอนหนึ่งนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนี่ร่องรอยอาการบาดเจ็บของเขานะครับ
แพทย์บอกนี่ฮะหน้าผากนี่ถูกทำร้ายนะครับจนมีแผลนะครับ
ชายโครงก็บอบช้ำนะครับหลังจากที่ไปตรวจร่างกายไปโรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพปากเกร็ดนะฮะ บอกโดนลูกน้องสจดังเนี่ย
รุมกระทืบรุมสหบาทา คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บนะฮะ
หลังจากที่เขาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีผ่านสื่อมวลชน
วันนี้มากับทนายความนะครับเพื่อมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเป็นครั้งแรก
คุณหนึ่งนี่เขาบอกว่าคืนวันนั้นเขาไปกับเพื่อนนะทั้งผู้ชายผู้หญิง
ก็ไปเที่ยวไปดื่มไปกินที่โรงเบียร์แถวปากเกร็ดนนทบุรี
ซึ่งเขาบอกเขามีคลิปตอนที่กลุ่มเขาเนี่ยดื่มกินกันอยู่ในโรงเบียร์
ก็เต้นกันอยู่อย่างสนุกสนานนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีคลิปด้านในนะฮะที่คุณหนึ่งเขาบอกนี่ฮะ
นี่คุณหนึ่งเต้นอยู่เห็นไหมฮะเต้นอยู่เพื่อนเขาก็นั่งอยู่
แล้วด้านหลังน่ะจะเห็นมีผู้ชายนั่งอยู่โต๊ะหนึ่ง
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำมีอักษรปักอยู่หลังเสื้อแจ็คเก็ต
เขียนว่าสจเปี๊ยกอุทัยธานี
เนี่ยคุณหนึ่งบอกนี่ระหว่างนี้นี่นะ
หนึ่งในกลุ่มผู้ชายแจ็คเก็ตดำเนี่ยผลักเก้าอี้ กระแทกมาโดนหลังเขาอย่างจัง
เขาก็เลยหันไปถามบอกพี่มีอะไรกับผมหรือเปล่า
คู่กรณีบอกไม่มีอะไร หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรต่อ
ในพื้นที่โรงเบียร์นะเสร็จแล้วเนี่ยพักใหญ่ใหญ่
คุณหนึ่งบอกผมเนี่ยออกไปยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ลานจอดรถ
แล้วกลุ่มนี้ชายชะกันแจ็คเก็ตดำเนี่ยเขาก็ขับรถออกมาพอดี
คนขับรถฟอร์ดสีดำเนี่ยเปิดกระจกถามคุณหนึ่งบอก
มึงตามกูมาทำไม อ่าคุณหนึ่งบอกผมก็บอกไว้ว่า ไม่ได้ตามครับผม
ผมออกมาสูบบุหรี่ อีกฝั่งหนึ่งสวนกลับบอกจะเอาอะไรไหม
จะเอาใช่ไหมเขาก็จอดรถกันแล้วทั้งหมดก็เดินลงมาจากรถสองคัน
แล้วก็กรูมาทำร้ายคุณหนึ่งจนล้มกองไปกับพื้น
พอลุกขึ้นมาได้ก็พยายามใช้โทรศัพท์จะโทรบอกแฟนที่อยู่ในร้าน
หนึ่งในนั้นตะโกนใส่อีกบอกอย่าลุกขึ้นมานะไม่งั้นโดนอีกรอบ
คนแถวนั้นไม่มีใครกล้าช่วยแล้วพวกนี้ก็ขับรถออกไป
คุณหนึ่งยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกลุ่มพวกนี้เลยนะครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่กระทบกระทั่งกันตั้งแต่ในร้าน
เรื่องการผลักเก้าอี้มาโดน แล้วคุณหนึ่งก็ถามไปว่าเออมีอะไรกับเขาหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย
เพราะกลัวอิทธิพลของนักการเมืองท้องถิ่นเดี๋ยวคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วหลังจากที่เป็นข่าวเนี่ยคุณหนึ่งบอกทางสจเปี๊ยกนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของชื่อที่ปักอยู่หลังแจ็คเก็ตของกลุ่มคนที่ทำร้ายเขา
สจเปี๊ยกอุทัยธานีได้ติดต่อมาหาแล้วเพื่อแสดงการขอโทษ
พร้อมกับบอกว่าตัวสจเองไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นนะ
เดี๋ยวจะชดใช้เยียวยาค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลให้
ถ้าดูในกล้องวงจรปิดดีเนี่ย
จะเห็นว่ารถของสจเนี่ยออกไปก่อน

ศอกใส่พี่นี่กี่คน ครั้งแรกครับ

คือว่าถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บผมผมได้ขอโทษตอนนั้นเลยไงผมก็
กะกะเออถ้าผมทำอะไรผิดผมขอโทษเขาเลยไม่รู้ไม่รู้
เป็นลูกน้องผมผมขอโทษผมไม่รู้เรื่องเลย

นายปภาวิทย์ บุษวดีนะครับ

สจเปี๊ยกบอกไปกับลูกน้อง

สจเปี๊ยกบอกผมอยู่ไม่นานก็กลับนะ

ถึงรู้ว่ามีปัญหากันในร้านก่อน
เรื่องเก้าอี้เนี่ยกระแทกกันไปกระแทกกันมา
แล้วลูกน้องตอนที่ขับรถออกมาเนี่ย
คิดว่าคู่กรณีมาดักรอเอาเรื่องอยู่หน้าร้าน
แต่ขอยืนยันว่าไม่ใช่การรุมทำร้าย

คือไปดึงแขนคนที่ไปต่อยในหนึ่งเนี่ย

หลังเกิดเหตุสจเปี๊ยกบอก
ก็เลยโทรหาคนเจ็บเพื่อขอโทษ

พยาบาลและค่าเยียวยาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อยู่ในร้านก็มีปัญหาแบบ
เอาเก้าอี้กระแทกกันบ้างอะไรกันบ้าง

ลูกน้องอีกคนมันมันเข้าใจผิดว่า

ที่ลงไปที่ในสภาพ สำนักข่าวที่ออก

ลงไปกระชากไอ้คนของเรา
เอาขึ้นรถแต่ว่าก็ต้องขอโทษสังคม

ลูกน้องที่ใส่เสื้อไปแม่สอนตลอดฮะ
ก็ถึงบอกว่าบางครั้งไม่อยากให้ไปเที่ยวกลางคืน
อ้าวมีคนที่เขาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาด้วย
บอกโดนหางเลขเหมือนกันลุงรอปภที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ทำหน้าที่อยู่พอดีตอนนั้นบอกเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
รวมตัวกันสักพัก แล้วก็กรูกันไปหาคนเจ็บ
บอกกวนกูนักเหรอแล้วก็ชกต่อยแต่ว่ายืนยันว่าตอนที่ชกต่อยเนี่ย
เห็นคนที่ไปต่อยในหนึ่งเนี่ยเห็นคนต่อยคนเดียว
แต่เอาเป็นว่าทางสถานบันเทิงเขาเลยไล่ลุงออกเลย
คงจะมองว่าแบบแหมรักษาความปลอดภัยระงับเหตุไม่ได้

แต่บริษัทต้นสังกัดเนี่ยเขาจะหาที่ประจำที่ใหม่ให้
ทางคดีนะฮะสพปะเกร็ดบอกว่าก็เรียกมาสอบปากคำแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะนัดผู้ก่อเหตุมาวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ผู้เจ็บเนี่ยมาแล้วนะครับ